คือเรื่องไม่เขยิบเข้าข้างใน

เกือบละเกือบจะตบตีกันบนรถโดยสารแล้ว
แต่ว่าลงจากรถไฟฟ้าไปซะก่อนนะคะ

ใช่เหรอ พี่ ธนาคารนะคะ อืม
ทำไมพูดอย่างนี้อะ เอา นี่เป็นอะไรเปล่า
ก็พี่เบียดเขา ไปอะพี่ก็ ก็หนูไม่ เบียด เธอไม่มี ความสามารถก็เบียดเขาเลยก็ เบียด ได้อีก ก็ เราเบียดไม่ได้เรามีของ อะ

ก็จบแล้วแบบนี้ ก็เดินยืนกอดเสาอย่างเงี้ย ไม่ได้

จอดเรายืนกันอยู่ สถานี อืมก็เธอเบียดไม่เป็นไงเธอไม่มีความสาม
ก็ก็ก็นิสัยคนไทยก็ไม่ชอบเบียดนะคะ ใช่ไม่เบียดไม่ดันคนอื่นนะคะ มีมารยาทค่ะ ไม่ชอบเบียดนะ มีมารยาทเนี่ยเขาบอกว่าให้กระเถิบหน่อยแต่ที่นี่มันว่างเยอะ เนี่ย
คุณผู้ชมเห็นไหมคือเอาจริงอันนี้อาจจะเห็นภาพไม่ชัด

คือเราต้องเซ็นเซอร์หน้าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดก่อนแล้วนะฮะ
แต่จะบอกว่าคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยคือเขาเอาไปโพสต์
ขออนุญาตพี่ที่อยู่ในคลิปทุกคนนะคะ
ถ้าเป็นเราคงไม่เย็นแบบพี่เขา
ป้ากระเป๋าชมพูท้ายคลิปอย่าฟ้องหนูนะ
เจตนาของหนูคือกลัวมีเรื่องเลยถ่ายเอาไว้

แล้วป้าแกตามพี่เขาไปอีก

ที่เห็นหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยิ้มเนี่ย
ก็คือน้องที่ถูกต่อว่า ใส่เสื้อขาวเสื้อเชิด ฝั่งซ้ายนะ

แล้วทางคุณป้าเนี่ยก็บอกว่าลงสถานีนี้ใช่ไหมแล้วป้ากระเป๋าสีชมพูนี่ก็เดินตามออกไป คือ ใช่จะบอกว่าคลิปนะ ลงไปด้วยทั้ง สามคนที่สถานีสยาม
จบอยู่แค่นี้เพราะว่าคนถ่ายคลิปเขาก็ไม่ได้ตามลงไปต่อแต่เราก็ไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ยหลังจากที่เขาลงไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับครับ คนถ่ายคลิปเขาทิ้งไว้นิดนึงบอกว่าลงไปเถียง
ต่อข้างล่างเนี่ยเพราะตอนลงก็ยังมีการพูดตามเถียงกันนิดหน่อยเนี่ย
ใช่แต่เราก็ไม่รู้จริงแหละว่าพอหลังจากออกไปเสร็จแล้ว
พ้นจากคลิปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่า
แต่ว่าที่แน่คุณผู้ชมคลิปนี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย
แล้วก็บอกว่าเอาจริงนะบางทีก็ต้องใจเย็น
คุณจะขึ้นรถเมย์มันก็เบียด
เอาต่อให้คุณไม่ขึ้นรถแต่คุณขับรถรถมันก็ติด
คือมันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ได้ตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วใจเย็นกันดีไหมอย่าตำหนิกันเลย
แต่ว่าเราก็จะวิจารณ์คลิปนี้มากไม่ได้นะ

คือไม่รู้เหตุการณ์ว่าตกลงมันเบียด
หรือว่าคนชุดขาวถือของหรือไม่ถือของอย่างไกล
แต่คนในโลกโซเชียลก็แชร์คลิปนี้กันเยอะมาก
แต่เชื่อว่าชาวกรุงก็คงเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่บ่อย
เบียดบางทีเขาก็แชร์กันมาแบบว่าแทบจะหอมกันแล้วแทบจะจูบกันอยู่แล้ว

เพราะบางทีเนี่ยบางทีทำงานมาเหนื่อยเจออากาศร้อน
หิวอาจจะโมโหเพิ่มดีกรีความรุนแรง
ยังไงใจเย็น ร่ม ใจเย็น